บอกว่าโดนแฟนนุ่มทำร้ายร่างกาย
แต่บาดแผลที่เธอเปิดให้ดูมันน่าตกใจค่ะคุณผู้ชม

เต็มตัวเลยพี่อุ๋ยที่ แขน ที่ข้อที่หลังเป็นแบบเหมือนโดนกัดอะโดน กัดเหรอ
เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูคลิปนี้นะคะ
โอ้โหแล้วพอยิ่งเปิดหน้าเปิดหน้ากาก
เห็นดวงตาคือตาปูดบวมม่วงทั้งสองข้าง
แล้วนี่คือแผลโดนกัดเต็มตัวเลยค่ะ

รอยฟันเป็นจ้ำทั้งแขนทั้งคอ
ใบหน้าเนี่ยปูดเขียวจนม่วง

บอกว่าโดนแฟนตบโดนกัดด้วยค่ะ
เราตรวจสอบเรื่องนี้ให้เราส่งคุณแซคนัทวินนักข่าวของเรา
ไปที่หอพักแห่งหนึ่งในซอยราชพฤกษ์แปด
นิติบุคคลของหอพักให้ข้อมูลว่า
คู่นี้ชายหญิงคู่นี้เขาเป็นแฟนกัน

แต่ว่าหลังจากเกิดเรื่องเขาย้ายออกไปแล้วค่ะ
คุณผู้ชมคะเราขอเรียกผู้หญิงท่านนี้ที่บาดเจ็บ

มีความเคลื่อนไหวก็คือโพสต์ภาพโพสต์คลิปวิดีโอ
ความเสียหายของรถยนต์คันนี้
เหมือนกับไปชนท้ายรถคันอื่น แล้วก็มีแคปชั่นในลักษณะที่ขอบคุณตำรวจสนธรรมศาลาที่มาให้การช่วยเหลือ
ทีมข่าวของเราเลยไปที่จุดเกิดเหตุที่รถชนตามภาพนี้ค่ะ
ก็ไปเจอในต้นกำลังโทรศัพท์เรียกประกันภัยรถยนต์
เราก็เลยไปคุยด้วยแต่เราไม่ได้ถามเรื่องรถชน
เราไปถามเรื่องที่ทำร้ายผู้หญิง ทำร้ายแฟนสาว
ในต้นยอมรับเลยพี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะ
ทำร้ายจริง ไม่ใช่ครั้งแรกด้วยที่ทำร้าย เหรอ อ่า
ก็มันคือเก็บอารมณ์สะสมมานานมีเรื่องอัดอั้นหลายอย่าง
พรั่งพลูออกมาเลยบอกตลอดเวลาที่คบกันมาปีนึง
คือในต้นบอกว่าเนี่ยบัตรประจำตัวของเขา

เป็นผู้ป่วยสถาบันกรยาราชนครินกรมสุขภาพจิต

ไม่ได้ไปรับยาอาการกำเริบก็เลยก่อเหตุ อ้าว
ร่องรอยบาดเจ็บของแฟนสาวเขาก็ยอมรับว่าเขาทำ
เขาตบด้วยเขากัดด้วยที่ทำไปรู้สึกตัวบ้าง
ไม่รู้สึกตัวบ้าง โอ้โห
รับว่าที่ผ่านมากินยากล่อมประสาทไม่ให้เครียด
แล้วก็เสพกัญชาด้วยค่ะ อ่า
สุดท้ายเขาเลยบอกว่าก็อารมณ์มันสะสมอัดอั้นเนี่ย
คบกันมาเป็นปีเนี่ยอัดอั้นหลายอย่าง
อยากจะขอโทษแฟนสาวที่ทำไม่ดีลงไป
อยากจะขอโทษที่ผิดสัญญาว่าจะไม่ทำร้ายร่างกายกัน
สภาพสภาพผมเนี่ยคือมันมันก็ไม่

ตอนพูดปกติแล้วก็พอหลังมาเนี่ย

แบบว่าเออแค่เรื่องของเขาเนี่ยก็ไม่น่ามาแบบว่า

ถ้าถ้ามันเป็นเรื่องนะก็ให้ผมกับเขา
แล้วแบบอย่างอื่นอย่างนี้มันไปกระทบกับ

ผม มันมันเสียสติผมไปด้วยพี่

สัญญาไหมพี่ว่าจะไม่ทำผู้จะทำไม่ทำผู้หญิงอีกแล้ว

ว่าสัญญาว่าอะไรครับ
แต่แค่ว่าตอนมาคุยกันอย่างนี้

แต่บางทีผมก็มีอารมณ์สภาพอารมณ์ของผมนะ
เขาก็พรั่งพลูต่อเลยเขาบอกก็มันสะสม
กดดันเรื่องพี่ชายของแฟนสาว
ชื่อว่าในปิงสาเหตุคือเคยสั่งรองเท้าด้วยกัน
แล้วตัวในต้นขับรถไปเอารองเท้ามาให้
สุดท้ายในปิงยกเลิกออเดอร์รองเท้า
ก็เลยนี่แหละปมเหตุเลยทะเลาะกันเรื่อยมา
หลังจากเกิดเหตุเช้าวันรุ่งขึ้นยี่สิบเก้าพฤษภาคม
ตัวคุณปอผู้หญิงที่เป็นคนเจ็บนะคะ
โทรให้ในปิงพี่ชายมาช่วยพร้อมเพื่อนอีกสองคนและตำรวจสามนาย
ตำรวจนำตัวในต้นผู้ก่อเหตุไปที่สอนอตลิ่งชัน
ทีนี้ในปิงพี่ชายของฝ่ายหญิงก็ขนของ
ของฝ่ายหญิงอะนะออกจากห้องพักไป
ทำให้ในต้นผู้ก่อเหตุไม่พอใจ
เพราะว่าพระเครื่องที่ในต้นสะสมบูชาหายไปด้วย
หนึ่งในนั้นคือพระสมเด็จไร่ขิง หลังจากนั้นในต้น
ก็ไปคอมเมนต์ในเฟซบุ๊คของในปิงพี่ชาย
ของฝ่ายหญิงในธรรมนองว่าเอาของคนอื่นเข้าไป
พากันมาโดยไม่โปร่งใสเอาของมาคืนด้วย
บุกรุกที่ห้องทำไมลักเล็กขโมยน้อยมันไม่ดีนะ
หลายข้อความค่ะ ทีนี้ทีมข่าวของเราก็เลยขออนุญาตว่างั้นเดี๋ยวต้องฟังข้อมูลทางฝั่งของในปิงพี่ชายของฝ่ายหญิงด้วยนะ ว่าเรื่องมันตรงกันไหม ครับ
ทีมข่าวของเราโทรศัพท์ไปหาในปิง
ปิงเล่าให้ฟังว่าก็พอรู้ว่าน้องสาวโดนทำร้าย
ก็รีบไปหาน้องสาวเพื่อจะเอาตัวออกมาก่อน

แล้วก็ยืนยันเลยว่าไม่ได้เอาพระเครื่องไปตามที่ถูกกล่าวหา
ส่วนอาการเจ็บของน้องสาวตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้ว

ไม่มีทางที่น้องสาวจะกลับไปคืนดีกับตัวผู้ก่อเหตุอีก
อะไรมากมายครับก็คือเก็บมาแค่เสื้อผ้าตัวเดียวแล้วก็ของสำคัญเท่านั้นครับหนึ่งกล่อง อ่าใช่ครับผมไม่ไม่เคยยักยอกคือคืออะไรเลย แต่ตอนแรกคือผมตั้งใจจะไม่เอาไปให้มันด้วย แล้วก็จะยึดยึดกุญแจห้องไม่ต้องให้มันเข้าของคุณปอใช่ไหมฮะ อืม ครับ
ใช่ครับแต่ผมอยากให้เรื่องมันจบดี
ก็คือไม่อยากให้แบบไม่อยากมีปัญหาย้อนทีหลังอะแบบถ้าผมไปทำมันก่อน

น้องสาวไม่กลับไปคืนดีกับในต้นผู้ก่อเหตุอีกแล้วนะคะ
ตอนนี้อาการบาดเจ็บก็ค่อยดีขึ้น
ที่มันบวมมันแดงก็ค่อยเริ่มยุบลงไปบ้าง
ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราก็ไปเห็นคลิปตอนที่ชายหญิงคู่นี้
พูดดีต่อกันซื้อเค้กวันเกิดตุ๊กตามีมาให้
ที่จะให้ดูก็เพราะว่าเนี่ยคนเคยรักกันขนาดนี้เนาะ
ทำดีต่อกันขนาดนี้หวานกันขนาดนี้

มันมีเหตุทำร้ายร่างกายมันทั้งตบทั้งกัดทั้งอะไร
คือด้วยเหตุผลเหตุผลทั้งปวงมันก็ไปทำร้ายเขาไม่ได้หรอกใช่ไหม
คุณจะอ้างนู่นนี่นั่นอะไรของหงของหาย

อันนี้แม่คือต้นต้องไปรักษานะ
ถ้าเกิดต้นไปขับรถขับรถเมื่อกี้รถชนอีกใช่ไหมล่ะ
ใช่ค่ะบอกป่วยจิตเวทแล้วก็เคยเสพยาอะไรแบบนี้

ตัวคนเจ็บก็บอกว่าตั้งแต่คบกันมา
ในต้นทำร้ายร่างกายสามครั้งนี่ไม่ใช่ครั้งแรก
คือตอนแรกเนี่ยปีที่แล้วปีหกสี่ก็โดนนะ
ครั้งที่สองสิ้นปีหกสี่โดนอีกแต่โดนหนักถึงขั้นที่
ขู่จะเอาปืนมายิงแล้วก็ล่าสุดนี่คือปีนี้นะคะ

ต่อยโดนเอาทัพพีฟาดโดนเอารองเท้า
ตบหน้าตบหัวกระทืบหลังกัดตามตัวเต็มไปหมด
ยืนยันว่าพอกันทีกับผู้ชายคนนี้ค่ะ
แค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งนะแต่พอหลังจากนั้น
หลังจากกลับมาที่ห้องแล้วเขาก็เหมือนเหมือนรู้ตัว
แต่ก็ยังยังมีทำอยู่ค่ะ
ใช้มือต่อยแล้วก็ตีค่ะ
แล้วก็จะมีใช้ทัพพีไม้อะค่ะ

มาตีมือข้างซ้าย
แล้วก็ใช้รองเท้าอะรองเท้ามา ตบหน้าตบหัว
อืม แล้วก็จะมีกระทืบค่ะ แล้วก็ อ่ากระทืบ
เข้าที่ข้างหลังด้านหลัง อ่า

ต้องไปดูต้นเขาหน่อยนะ นะอย่าปล่อยไว้อย่างนี้นะ ใช่ค่ะ